กันที่อีกหนึ่งคดีค่ะสำหรับคุณแม่สุดสตรองแพทย์ณปภา
ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยสามีของเธอคุณเบ้นเรสซิ่ง
ต้องไปต้องไปรับฟังคำกล่าวหานะคะกรณีการฟอกเงินร่วมกับเครือข่ายไซสนะค่ะ
ซึ่งล่าสุดในวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของสาวแพทย์นับประพาแล้ว แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสามีของเธอแต่อย่างใดนะ
ถ้าจะเห็นก็คือดูรูปนี้เธอกำลังอุ้มลูกชายตัวน้อยน้องเรสซิ่งไว้ในอ้อมแขน
ซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาโพสต์ชื่นชมความน่ารักน่าชังของน้องเรสซิ่งกันเป็นจำนวนมาก
รวมถึงดีเจต้นหอมสกุลตลานะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงหลานชาย
หล่อมากลูกจ๋าเดี๋ยวพี่หอมเข้าไปหานะซึ่งแม่แพทย์ก็ตอบกลับด้วยข้อความว่า
ครับป้าหอมล่าสุดสาวต้นหอมก็ไปจริงนะแถมยังแซวคุณแพทย์ณปภาด้วยว่า
อยู่บ้านต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอและแฟนแฟนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของเธอ
ก็จะเห็นถึงความสตรองสุดสุดผ่านโลกออนไลน์นะคะเพราะถึงแม้จะมีข่าวว่าตำรวจเตรียมเรียกสามีมารับทราบข้อกล่าวหา
ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอก็ยังมีรอยยิ้มแถมยังขยันรีวิวของในไอจีอีกต่างหาก
เรียกว่าปั๊มเงินตลอดเวลาเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองจริงๆนะคะ
ว่าจะเจอปัญหาเยอะแยะขนาดไหนขณะที่กำลังตั้งคันอยู่เธอก็สู้สุดใจเลยนะคะ
แล้วก็ยังดูว่าออกอาการร่าเริงได้เหมือนเดิมใช่ก็จะเห็นหน้าตาของเธอ
ภาพลูกชายตัวน้อยน้องเรสซิ่งลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความว่า หลับสบายใจเฉิบเลยนะเออ
คลิปนี้คุณผู้ชมคือคลิปคลิปนี้อย่างที่บอกไปว่าแพทย์นับประพาเนี่ยดูร่าเริงมาก
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่ามีข่าวดีที่สามีคุณเบ้นเนี่ยได้รับการประกันตัวหรือเปล่านะคะ
แล้วเพื่อนซีอย่างคุณต้นหอมสกุลตลาที่คุณบอกว่าเดี๋ยวจะมาหา
มาหาแล้วพร้อมกับมาขายของด้วย ไม่รู้อะไรยังไงไปดูคลิปกันชัดก่อนค่ะ
บอกว่าจะมาหาก็มาหาค่ะแล้วก็มีของติดไม้ติดมือมาด้วยแต่ไม่ได้มาฝากเรสซิ่งไม่ได้มาฝากหลาน
กินไม่ได้ เอามาโฆษณาขายของซะอย่างนั้น
แต่ว่าก็ทำให้คุณแม่แพทย์เนี่ยคลายเครียดไปได้เยอะเหมือนกันนะมีเพื่อนมาเยี่ยมมาเล่นกับลูกแบบนี้
เป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้ผ่านพ้นปัญหาชีวิตไปได้เร็วแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้คุณแพทย์สวยวันสวยคืน

หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพว่าเฮ้ยนี่คือชุดอยู่บ้านดูแลลูกเลี้ยงลูกเหรอ